ต้องบอกว่าช่วงนี้จริงก็เข้าสู่หน้าร้อนแล้วนะคะ
ร้อนแล้วเหรอแต่ทำไมเราสองคนยังดูหนาวอยู่เลย

ให้เราได้ติดตามชมกันแบบฟรี
วันนี้มีใครกันบ้างเรารวบรวมมาฝากคุณผู้ชมค่ะ
แน่นเวอร์อกเป็นอกเอวเป็นเอว
แถมไม่หวงของดีจัดหนักจัดเต็ม
ในชุดวันพีชสีดำริมหาดขาว
สำหรับนักร้องลูกทุ่งสาวสั้นเสมอหูใบเตยสุธีวัน
ที่พากันยกแก๊งเพื่อนสาวพักงานวางใหม่ชั่วคราว
เติมพลังสูตรความสดชื่นซะให้เต็มปอด
และสาวใบเตยก็ไม่เคยทำให้ผิดหวัง
แชะภาพแบบรัวทั้งในห้องนอกห้อง
วดให้เหล่าฟอลลอเวอร์ได้ชมแบบเต็มสองตา
ว่าของแท้แม่ให้มาจริงจ้า
ส่วนสาวคนนี้ไม่รู้โดนใบสั่งจากหวานใจหรือไม่
ถึงทำให้สาวน้อยวัยใสคิมคิมเบอร์รี่
ที่ยกกวนเพื่อนสนิทไปล้านลารับลมร้อนของทะเลไทย
แต่ไงอุตส่าห์ใส่บิกินี่มาทั้งที
กลับไม่ยอมเปิดเผยของดีรูปร่างสมส่วนให้เห็นแบบเต็มตา
แต่แค่โชว์เรียกน้ำย่อยเล็กน้อยก็ต้องยอมรับว่านางเอกลูกครึ่งคนสวย
โตเป็นสาวเต็มตัวแล้วแถมดูแลสรีระมาเป็นอย่างดี
จนซั่วทรงองค์เอวผอมบางลงไปถนัดตาค่ะ
มาถึงคิวของตัวแม่ที่ต้องยกให้เป็นไอดอลในเรื่องการดูแลตัวเองเป็นอย่างดี
ไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะก็เจนนี่ยังไงล่ะคะ
แม่ซัมเมอร์นี้ยังไม่ได้ขึ้นปกนิตยสารโชว์ skill ท่ายากท่าผาดโผน
แต่นางเอกสุดแบ๊วก็ไม่ปล่อยให้หนุ่มรอนาน
ขออวดรูปร่างสุดเฟิร์มในชุดบิกินี่ สวยสุขภาพดี ชิลๆริมชายหาด
แต่จากการซูมซูมซูมงานนี้คุณผู้ชายบอกผิดหวังไปนิดนึง
เพราะไม่รู้ว่าหน้าอกหน้าใจมันหายไปกับการออกกำลังกายซะหมดหรือเปล่านะสิคะคุณผู้ชม